เจาะลึกกัน สาม โครงการในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบกันนะครับ
ว่าแต่ละโครงการนั้นเป็นยังไงบ้างเงื่อนไขเข้มงวดกันขนาดไหน
ก็อย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้บอกนะครับว่าหนี้นอกระบบจะต้องหมดไปจากประเทศไทย
กำหนดเวลาคือภายในสิ้นปีนี้
เบื้องต้นมี สาม โครงการด้วยกันโครงการการปล่อยสินเชื่อรายย่อย
เพื่อนำไปใช้จ่ายฉุกเฉินผ่านออมสินผ่านธกส.

โครงการนี้ถือว่ามีความเข้มงวดค่อนข้างมาก
เมื่อเทียบกันกับ สอง โครงการที่เหลือ โดยการปล่อยสินเชื่ออเนกประสงค์นะครับและกู้ยืมขอสินเชื่อกับทางธกสแล้วก็ออมสินหลักๆแล้วนะครับจะกำหนดคุณสมบัติเบื้องต้น
คือ หนึ่ง รายกู้ได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ในอัตราดอกเบี้ยต่อวัน
ก็จะอยู่ที่ประมาณสักตัวเลขค่อนข้างน้อยมาก
เมื่อจะต้องมีการเทียบกันกับเจ้าหนี้นอกระบบ
แต่ถ้าเกิดว่าคิดเป็นรายปีจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี

ต่อเดือนก็ประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์

นอกจากนี้ก็มีการกำหนดคุณสมบัติเพิ่มเติมอีก

จะต้องมีบุคคลคอยค้ำประกันอย่างน้อยคือหนึ่งคน
จะต้องมีการแสดงแหล่งที่มาของรายได้อย่างชัดเจน
แล้วก็จะกู้ได้ที่ธนาคารทุกสาขานะครับ
มีหลักทรัพย์ค้ำประกันมีคนค้ำประกันนี่คือ โครงการแรก

เป็นการให้สินเชื่ออเนกประสงค์ในวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
เช่นเดียวกันไม่มีเงื่อนไขควบคุมการใช้เงิน
แต่มีอัตราดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละสามสิบหกต่อปี
ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือว่าคนค้ำประกันนะครับ
ระยะเวลาผ่อนก็ขึ้นอยู่กับผู้ให้กู้พิจารณา
แต่จะกู้ได้ภายในจังหวัดที่ผู้กู้อาศัย
หรือว่าทำงานอยู่เท่านั้นไม่สามารถจะกู้ข้ามจังหวัดได้
เป็นสินเชื่อเพื่อการประกอบอาชีพเท่านั้น

มีวงเงินให้กู้สูงถึง หนึ่งแสนบาท
อัตราดอกเบี้ยก็ไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ผ่อนชำระสูงสุดได้ไม่เกิน ห้า ปี
ไม่จำเป็นต้องมีหลักทรัพย์หรือว่าคนค้ำประกัน
แต่การยื่นกู้ต้องแสดงธุรกิจ
หรืออาชีพที่นำเงินไปลงทุนรวมถึงที่มาของรายได้อย่างชัดเจน
การกู้ในโครงการนี้ไม่จำกัดพื้นที่นะครับ

ว่ามีเปิดให้บริการในพื้นที่หรือไม่ก็เท่านั้นครับ